ส่วนการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบสาม นะครับ
โดยกรุงเทพมหานครนั้นครองเจ้าเหรียญทองได้เป็นสมัยที่ สามสิบสาม ครับ
จังหวัดชุมพรครับเป็นการย้อนรอยคู่ชิงปีที่แล้วครับกรุงเทพมหานครแชมป์เก่าเสื้อสีเขียวพบกับนนทบุรี
คว้าเจ้าเหรียญทองเป็นสมัยที่ สามสิบสอง นะครับส่วนอันดับสองเป็นนครราชสีมาอันดับสามเป็นชลบุรีส่วนเจ้าภาพร่วมครับ
ชุมพรมี สิบสอง เหรียญทองจบอันดับที่ สิบหก และระนองมี เจ็ด เหรียญทองอันดับที่
มากกว่าที่คิดเอาไว้ในตอนแรกที่คาดว่าอาจจะมีการบริหารจัดการยากนะครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นต้นแบบให้กับจังหวัดเล็กได้มีโอกาสเป็นเจ้าภาพในอนาคต

นางกรอบกันวัฒนวรางกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
เป็นประธานโดยมีนายวรกิติศรีธิภากรรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน
ตัวแทนเจ้าภาพครั้งต่อไปรับมอบทงการแข่งขันน่านเกมส์
ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบหก มีนาคมปีหน้าครับ